แล้วค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่พระนางพันล้าน

แต่ว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยทั้งคู่นะคะบินลัดฟ้า
ณกรุงเซี่ยงไฮสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
งานนี้ทั้งคู่จะพกพาความมั่นใจไปขนาดไหน
เราไปฟังเจ้าตัวเปิดเผยกันก่อนบินเลยจ้า พร้อมนะคะ พร้อมมากๆพร้อมมากค่ะ ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี เตรียมตัวก็คือเตรียมตัวไปมีความสุขแล้วก็ไปสนุกกับกับตรงนั้นผมก็ดีใจครับทั้งโอ้และน้องใหม่ที่เป็นเกียรติมากๆที่ได้ไปเดินที่
และอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ต้องพูดถึงก็คือกรณีที่มีคนมาบุกรุกร้านกาแฟของใหม่ดาวิกา
เธอจะว่ายังไงเรื่องนี้ไปฟังกันค่ะ

แต่ถ้าแบบรู้สึกว่าอันตรายเกินไป

เขาเป็นห่วงเราบ้างไหมแน่นอนอะเนาะคนแบบว่าสนิทกันขนาดนี้
เขาก็ต้องเป็นห่วงกันอยู่แล้วนะสำหรับลุงของลิง
ใช่ค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ไปรอดูแล้วกัน
สำหรับใหม่ดาวิกาแล้วก็มาริโอมาเรอร์นั่นเองค่ะ